เราขอให้ผู้ชมส่งข้อความอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะ
คุณผู้ชมมีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไร
ให้เขาห่างไกลจากโทรศัพท์มือถือจากแท็บเล็ต

คือปกติเนี่ยดิฉันมีลูกชายฝาแฝดใช่ไหมคะ
วิธีการคือพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ
โดยการเอากีฬาต่างไปล่อให้เขา

ใช่ชอบเตะฟุตบอลชอบว่ายน้ำชอบตีแบต

เออเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีไง

เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเรื่องนี้แหละ
เพราะอะไรเพราะมีข่าวออกมานะคะ
เป็นข่าวที่คุณแม่ท่านนี้
อยากให้เรื่องของครอบครัวตัวเองเป็นอุทาหรณ์
เพราะคุณแม่ปล่อยให้ลูกเล่นโทรศัพท์มือถือ
หลายชั่วโมงตั้งแต่อายุสี่ขวบ
และมาเกิดอาการเกี่ยวกับทางสายตาตอนช่วงห้าขวบ
และภาพภาพนี้เป็นภาพตอนที่น้องอายุเจ็ดขวบแล้วนะคะ
เข้ารับการผ่าตัดแล้วเกี่ยวกับสายตา
เนื่องจากกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเพราะจ้องโทรศัพท์มือถือนาน
ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะจากภาพนี้นะ
ส่วนนี้คือภาพหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
และสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะต้องรักษาอยู่
ตาอาจจะยังไม่ตรงมากนักและการมองเห็นไม่ค่อยดี
น้องจะต้องใส่แว่นตลอดไปเลย

นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังคร่าวเนี่ยนะคะ
แต่เนื้อหาจริงคุณแม่เขาไลฟ์สดเล่าเรื่องราวยาวเลยนะ
เริ่มตั้งแต่เธอบอกว่าที่มาที่ไปคือปล่อยให้ลูกชายเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็แท็บเล็ตตั้งแต่อายุสี่ขวบ
จนกระทั่งห้าขวบเป็นปี
แล้วมาสังเกตเห็นว่าตาลูกชายมันแปลกไป
เวลาเรียกลูกแล้วลูกหันมาสายตา
จดจ้องที่เธอแต่ตาไปมองที่อื่นก็คือลักษณะตาเนี่ยเหล่
สายตาก็เอียงพาไปหาหมอทันทีค่ะ
หมอบอกว่าลูกชายมีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
และสายตาทั้งสั้นด้วยทั้งเอียงด้วย
ต้องผ่าตัดถึงจะดีขึ้น
แต่ตอนที่พาลูกไปหาหมอเธอบอกว่าลูกห้าขวบ
อายุยังน้อยอยู่ก็เลยรักษาประคับประคองอาการมาเรื่อย
แต่อาการค่ะมันหนักขึ้นหนักขึ้น
จนตัดสินใจลูกเจ็ดขวบแล้วโตพอแล้วผ่าตัดเลย

ก็เธอบอกนะในไลฟ์สดนะยังไม่หายสนิท
ก็ต้องใช้แว่นช่วยตลอดเวลา
เพราะว่าสายตาทั้งสั้นทั้งเอียงมันมองทุกอย่างมันจะเบลอไปหมดเลย
อ่าฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ

ก็เด็กส่วนมากเวลาเล่นมือถือเขาจะเพ่งมากอะค่ะ
เพ่งโทรศัพท์มากเหล่ตามาก
แล้วก็ตาหยีเราก็คิดว่าเขาสายตาสั้นปกติอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไปตรวจพอไปตรวจอาสั้นด้วยเอียงด้วย
หมอเดี๋ยวนี้คือเขาคือลูกเราเริ่มเอียงเยอะเกินไป ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดว่าใส่แว่นน้องใส่แว่นดูนะคะ
น้องใส่แว่นสายตาดูโทรศัพท์ตลอด
แต่ก็มันก็เป็นหนักขึ้นได้เหมือนกันถ้าน้องไม่รีบผ่า
ถ้าน้องไม่ผ่าก็ไม่หายนะคะ

คือผู้ใหญ่อย่างพวกเรานะจ้องนานก็ยังปวดลูกตา
ใช่ ใช่ไหมสายตาสั้นอะไรมันก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะแสงจากโทรศัพท์มือถือที่เขาเรียกว่าแสงสีฟ้า

เด็กอายุสามถึงหกปีเป็นช่วงที่เด็กมีพัฒนาการอารมณ์จิตใจ

ทำให้น้องเนี่ยอาจจะเกิดสมาธิสั้นหรือเกิดอาการก้าวร้าวได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกว่าควรใช้โทรศัพท์มือถือ
ไม่เกินวันละสามสิบนาทีคือน้อยมากบางคนเล่นเป็นชั่วโมง อืม

ใช่ค่ะ มีกิจกรรมเยอะแยะไปนะคะเล่นกีฬงกีฬากัน